ผู้ชายคนหนึ่งก็ไปซื้ออาหารเจมากินนะฮะ
กินไปกินมาอะไรมันแข็งอยู่ในจาน

พอกลับไปที่ร้านได้คำตอบอย่างหนึ่ง

ตอบแบบนี้อ้าวงงไปอีกแล้วทำไมตอบแบบนั้นอะ

เอาเจอหลายคนแล้วจะให้กินแก้วเหรอหรือยังไง

เป็นภาพที่เพจดังเจ๊ม้อยวีพัฒน์ไปแชร์กัน
แชร์ต่อจากผู้ชายคนหนึ่งที่เขาโพสต์ในเฟซบุ๊คอีกที
แล้วก็บอกว่าชายคนนี้นะไปซื้อผัดวุ้นเส้นเจมากิน

ปรากฏว่าไปเจอเศษแก้วปะปนอยู่กันกับอาหารนะ

แก้วอาจจะทิ่มหลอดลมกลืนไปแล้วก็ได้
ชายคนนี้ก็เลยเอาสิ่งที่เหลือคือผัดวุ้นเส้น
กับเศษแก้วเนี่ยไปบอกที่ร้านที่เขาซื้อมา
นี่ ผู้ชายคนนี้ก็งงมากนะทำไมไม่ขอโทษแล้วยังตอบแบบนี้คือประชดกันอีกเหรอเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ แล้วบอกว่าคงจะไม่อุดหนุนร้านนี้อีกต่อไปก็เลยถ่ายภาพลง อืม
เขาซะนะเปลี่ยนให้เขาใหม่ซะอะไรแบบนี้ไม่ใช่พูดประชดประชันกันไป
ไม่ใช่แค่อาหารเจหรอกคุณผู้ชมเราทานอาหารก็ต้องเคลียร์ดูให้ดีก่อน
ทางร้านทำอาหารเองก็ต้องดูซิว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมตกลงมาในจานอาหารที่เราทำให้เขากินหรือเปล่า
ครับ นะเพื่อความปลอดภัยของทั้งสองฝ่ายแหละ
คือไม่ได้ตั้งใจจะทำลายอาหารเช้าคุณผู้ชมนะครับ
เอางี้ดีกว่าทั้งสองท่าน เคยเจอพีคที่สุดของตัวเองอะอะไร ค่ะ

ของผมที่พีคที่สุดคืออะไรไหมครับไอ้พลาสเตอร์ยาปิดแผล แบบเปียกอะครับ

ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นของคนที่ประกอบอาหาร

ไม่ได้ทำให้อวสารอาหารเช้า
แต่ให้ดูให้ดีเวลาท่านซื้ออาหารมากิน